อีกเรื่องหนึ่งค่ะเป็นเรื่องราวดีของคนดีนะคะ
ก็คือคุณครูสอนกอล์ฟที่จังหวัดเชียงใหม่
กระเป๋าสตางค์ของอาจารย์แพทย์ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้
มอบให้กับตำรวจส่งคืนเจ้าของค่ะ

ซึ่งเราก็จะได้เรียนรู้เรื่องราวดีแบบนี้ในสังคมแล้วค่ะ
ว่าที่ร้อยตรีอมรรัฐแพทย์เจริญครูสอนกอล์ฟประจำสนามกอล์ฟลานนาอำเภอเมืองเชียงใหม่
นำกระเป๋าเงินที่เก็บได้หน้าร้านสะดวกซื้อภายในปั๊มน้ำมัน
ริมถนนคันคลองชลประธานตำบลสุเทพ
ส่งมอบให้กับพันตำรวจโทสุพศฉลาดสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงใหม่
เพื่อที่จะมอบให้กับเจ้าของต่อไป
ว่าที่ร้อยตรีอมรรัฐเล่าให้ฟังบอกว่าตอนที่ขี่รถจักรยานยนต์ไปร้านสะดวกซื้อ

พร้อมกับบัตรเครดิตอีกหลายใบก็เลยนำไปมอบให้กับตำรวจ
เพราะคิดเลยว่าเจ้าของจะต้องเดือดร้อนแน่
เพราะว่าในกระเป๋านอกจากเงินแล้วก็มีเอกสารทางราชการหลายอย่างทีเดียวนะคะทำไมส่วนตัวเองก็เคยทำกระเป๋าหายด้วย
แล้วก็ต้องเสียเวลาไปแจ้งความทำบัตรใหม่อะไรหลายอย่าง

ใช่ค่ะเพราะว่าบางทีบางคนบอกว่าไม่ได้เสียดายหรอกเงิน
แต่เอกสารต่างต้องไปแจ้งยกเลิกต้องไปอายัด

ตรงนี้เห็นความสำคัญเข้าใจก็เลยแจ้งตำรวจนะคะ
พอตำรวจได้รับทราบเรื่องก็ประสานไปยัง
แพทย์พิศนุมหาวงหน่วยศัลยกรรมทางเดินปัสสาวะ
ภาควิชาศัลยศาสตร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ซึ่งเป็นเจ้าของกระเป๋าเพื่อที่ส่งมอบคืน
ก็ได้รับคืนแล้วก็สร้างความดีอกดีใจเป็นอย่างมากนะคะ
นายแพทย์พิษนุมหาวงศ์บอกว่า
ขอขอบคุณพลเมืองดีและตำรวจนะคะ
ที่ได้ส่งคืนกระเป๋าเงินให้นี้นะคะ
แล้วก็บอกว่าเงินฮ่องกงและเงินหยวนจีนที่พบในกระเป๋านั้น
เป็นเงินที่เหลือมาจากไปเที่ยวฮ่องกงมา
แล้วก็ทำหล่นหายไว้ที่หน้าร้านสะดวกซื้อดังกล่าว
พอได้คืนแบบนี้ก็สบายอกสบายใจ
ขอบคุณเป็นการยกใหญ่เลยค่ะ